คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เรานำเสนอไปเมื่อวานกันหน่อยที่บุรีรัมย์ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
วัยรุ่นคนหนึ่งถูกรุมกระทืบจนสลบหน้าผับแห่งหนึ่งสลบไม่พอยังถูกวิ่งกลับมาจับหน้าขึ้นเตะซ้ำ
คนก่อเหตุวิ่งหนีไปวิ่งกลับมากระทืบซ้ำอีกทั้งที่วัยรุ่นคนนี้สลบไปแล้ว
เรียกว่าเจ็ดรุมหนึ่งก็ว่าได้คือเขาใช้ชื่อคลิปว่าหมาหมู่เลยค่ะ
ล่าสุดจับได้ยกแก๊งแล้วนะคะหัวโจกหรือหัวหน้าแก๊งก็คือ
นายกมลพบพนารินหรือว่าเก่งอายุยี่สิบหกปีค่ะ
คนนี้เนี่ยเคยเป็นกาดสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในบุรีรำด้วย
ก็ถามเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เขาก็บอกเลยว่าคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเขาก็คือในเก่งเนี่ยนะ
กับรุ่นน้องที่มีอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ห้าหก คน
ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง สิบแปด สิบเก้า ยังเที่ยวผับไม่ได้นะ
แต่ก็ไปกันอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรำ
อย่างที่บอกว่าในเก่งเคยเป็นกาดที่นี่ก็อาจจะรู้จักคนข้างในเยอะหน่อย
ทีนี้กลุ่มคู่กรณีมากันประมาณสิบกว่าคน
ก็ไม่รู้ว่าไปกระทบกระทั่งกันตอนไหนล่ะค่ะ
เขาบอกว่านายเก่งบอกนะกลุ่มคู่กรณียกนิ้วกลาง

รุ่นน้องก็เลยมาบอกในเก่งอารมณ์แบบฟ้องพี่อะ
คือแต่คนที่ยกนิ้วกลางไม่รู้ว่าคนไหนไง
เออ แต่เป็นกลุ่มนั้น
ทีนี้พอมาฟ้องในเก่งเสร็จปุ๊บในเก่งเลยอะ
เรียกกลุ่มคู่กรณีมาเคลียร์เลยบอกทำไมทำไมทำแบบนี้
แล้วเขาบอกว่ากลุ่มคู่กรณีเปิดฉากต่อยเขาก่อน
คราวนี้แหละค่ะชุลมุนมาลุมมาตุ้มกันเลยนะคะ
กลุ่มคู่กรณีสิบกว่าคนก็วิ่งหนีกระจัดกระเจิงไป
คนที่โดนรุมกระทืบเนี่ยวิ่งหนีไปคนเดียวไง ครับ
พวกเขากับรุ่นน้องก็เลยวิ่งตามคนนี้นี่แหละไป

เพราะว่าเขาเมาด้วยแล้วก็โมโหด้วย
อย่างที่บอกสลบไปแล้วดึงตัวขึ้นมาเตะที่หัวอีก
แต่เขาบอกเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะ
แต่มันเป็นอารมณ์เมาที่มันหยุดไม่อยู่แล้ว
เขาบอกว่าพอทำเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันไป
พอได้สติรู้สึกสงสารคู่กรณีมาก

ตอนนี้สำนึกผิดแล้วค่ะ
อยู่ในกลุ่มที่เที่ยวมาด้วยกันนะครับ
ก็ ไม่ได้เจาะจงว่าจะวิ่งตามนี่คือกลุ่มเขาวิ่งกระจายออกมันก็ เอาตามจังหวะ
วัยรุ่นวิ่งเนอะพี่ตามใครได้ตาม
ทำตรงไหนก็เอาคนนั้นนะครับประมาณเนี้ยครับ จากนั้นพอเขาล้มแล้วเราก็ไปทำร้ายเขา ใช่ครับก็ เขาได้มีการพูดอะไรร้อง ไม่ ไม่พี่ครับเขาก็ ไม่ได้พูดอะไรครับ
แต่ก็ไม่ได้ที่ทำก็ไม่ได้ว่าจะให้มันถึงแก่ชีวิตอะไรขนาดนี้
ก็เหมือนกับไล่ไปแบบจะทะเลาะวิวาส

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจดูแถวนั้นเนี่ย
จากผับที่เกิดเหตุแล้วมีอีกประมาณสักสิบผับได้ค่ะ

ซึ่งทุกผับก็มีป้ายเขียนไว้นะว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้า

ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกโอ้ยตีกันประจำอะ
ประจำเลยอะตีกันบ่อยอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ก็ต้องให้เจ้าของพื้นที่ลงไปตรวจสอบกันด้วย
ผับบางแห่งอยู่ใกล้โรงเรียนไม่กี่ร้อยเมตร

แจ้งข้อหากับนายเก่งแล้วก็พวกอีกสี่คน
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้ว

เดี๋ยวรอผลตรวจทางแพทย์อีกทีหนึ่ง